พาไปดูสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกของโลกค่ะ

แต่ไม่ใช่คนนะคะไปดูกันว่าเขาแข่งอะไรกันครั้งแรกของโลก

พันเล็กพันใหญ่มาหมดนะจ๊ะน้องหมา
และนี่ก็คือวินาทีเนี่ยตัวดำเนี่ย
วินาทีที่สาวน้อยแอบบี้หรือว่าแอบบี้เกิล
เป็นสุนัขเพศเมียออสเตรเลียนแคลปี้
คว้าชัยชนะในการแข่งขันสุนัขโต้คลื่นนานาชาติครั้งที่หนึ่งค่ะ
อย่างที่บอกจัดเป็นครั้งแรกของโลกนะคะ
ชายหาดลินดามาในรัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกา

เขาบอกว่าในครั้งนี้เนี่ยสุนัขทั้งหลายสายพันธุ์เล็กใหญ่มาแข่งได้หมด
ที่สำคัญก็คือแต่ละตัวต้องผ่านการฝึกมาก่อนนะ
ก็คือต้องไม่กลัวน้ำแหละแล้วก็ต้องฝึกทรงตัวฝึกอะไรด้วย
และที่เห็นต้องใส่ชูชีพป้องกันความปลอดภัยด้วยนะคะ
ถึงเป็นสุนัขก็ต้องปลอดภัยจะให้เขาจมน้ำไม่ได้
แล้วเจ้าของก็เนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิดคือโต้ไปด้วยกัน
เขาบอกว่าวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้เนี่ย
อยากที่จะให้คนที่เป็นเจ้าของสุนัขนะหันมาสนใจกีฬานี้มากขึ้น
แล้วก็อยากกระตุ้นให้คนหันมาเห็นความสำคัญเห็นความน่ารักของสุนัข
เพื่อจะได้หันมารับเลี้ยงสุนัขจรจัดเพิ่มมากขึ้นด้วย

ฉันยังยืนไม่ได้เลยทำได้แค่พาย